ดูนี่หน่อยค่ะที่สวนกล้วยแห่งนี้เนี่ยเนื้อที่จริงเขาประมาณสองร้อยตารางวา
แต่เขาติดกล้องวงจรปิดนะสี่สิบแปดตัว

กลัวขโมยจะเข้ามาเพราะนี่ไม่ใช่สวนกล้วยธรรมดาค่ะ
แต่เป็นสวนกล้วยด่างมูลค่าเนี่ยเป็นร้อยล้านนะคะ

ใช่ค่ะนี่ดูข่าวนี้นี่
ดิฉันว่าคุณสืบสกุลอยากไปสวนนี้แน่เลย

นะคุณนะ บางต้นโตเนี่ยเป็นล้านเลย ใช่ค่ะ
ก็ไปเจอกับคุณธนกรเพ็งนาเรน

คุณธนกรเนี่ยบอกว่าโอ้โหนี่แหละเป็น
เป็นชีวิตเป็นลมหายใจของผมเลย
ผมปลูกกล้วยด่างสามสิบกว่าสายพันธุ์

แล้วเนื้อที่สวนผมเนี่ยจริงก็ไม่ได้กว้างใหญ่ภายศาลอะไรมาก
ตารางวาผมน่ะปลูกเอาไว้ประมาณห้าสิบต้น
แต่ราคาแต่ละต้นเนี่ยหลักแสนไปแตะหลักล้าน
เพราะว่ามูลค่าทั้งสวนของผมเนี่ยร้อยกว่าล้าน

นี่ตอนที่นักข่าวไปนะขอถ่ายแต่ละต้นนะ
แล้วก็นั่งคุยกับคุณธนกรนะ
ก็ได้ข้อคิดอะไรหลายอย่างเหมือนกันนะคุณผู้ชม
เผื่อใครหลายคนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้
บอกว่าผมน่ะไม่ใช่อยู่ดีมาแล้วรวยแบบรวยเลยมี
มีกล้วยด่างมูลค่าแบบเป็นร้อยล้านเลยไม่ใช่

ใช่ค่ะที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เคยปลูกสับปะรดปลูกยางพาราเลี้ยงกุ้งสี
ทำอะไรหลายอย่างมันไม่ประสบความสำเร็จ
เป็นหนี้สินเพียบเลยพอเจอโควิดหนี้มันก็เพิ่ม
แต่ทีนี้พอเห็นเรื่องของกล้วยด่างราคามันแสนแพง
โดยเฉพาะเลยเนี่ยด่างแดงอินโดเนี่ยก็เลยคุยกับภรรยาไง
แล้วก็ไปเอาหน่อพันกล้วยด่างแดงอินโดมาทดลอง
ตอนนั้นที่ลงเงินไปเนี่ยสองแสนกว่าบาทนะ
แล้วก็ทยอยซื้อหน่อพันธุ์เพิ่มเติม
เงินที่ที่เอามาเนี่ยผมเอาเงินทุนมาจากไหนรู้ไหม
ผมยืมเมียเลยยืมทองคำเมียเนี่ยน้ำหนักหกสิบบาท
เอาทองเมียไปขายแล้วได้เงินทุนมาล้านหกแสนแปดหมื่นบาท
ทีนี้พอมันออกหน่อแล้วก็โพสต์ขายทางโซเชียลมีเดีย
แล้วตอนนี้ผมทำธุรกิจมาประมาณปีนึงนะ
จริงจังตอนปลายเดือนมีนาคม
จากเริ่มต้นเลยกล้วยด่างห้าต้น
เริ่มจากหลักหมื่นขยับมาเป็นหลักแสน

แล้วทุกวันนี้นะผมกำลังมองหาต้นสวยอยู่
เดี๋ยวจะเอามารวบรวมแล้วก็ต่อยอดธุรกิจอีกนะคะ
ทีนี้ก็เลยถามบอกว่าแหมพี่ธนกรไหนก็ไหนล่ะ
พาไปดูหน่อยสิต้นที่ราคาแพงที่สุดต้นไหน
พี่ธนกรก็บอกว่านี่ผมเนี่ยพาดูเลย
ต้นที่แพงที่สุดเนี่ยคือทองคันนาผมตั้งชื่อไว้
แล้วก็มีคนมาเสนอขายยี่สิบล้านบาท
เนี่ยถามว่าขายไหมบอกว่าขายไม่ได้
เพราะว่ามีการจองหน่อไว้แล้วลูกค้าก็เลยไปซื้อต้นสิบล้าน
เมื่อกี้เห็นแตกหน่ออยู่ด้วยข้างล่าง ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยเขาก็
คือทองคืนเมียนี่คือเป็นสาย
แดงอินโดลมพายุลายพายุวากิลอะค่ะเพราะลายทองคืน
จะเอาทุกอย่างคืนให้เมียนะเมียก็บอกว่าเอางี้เอางี้ต้นนี้ขอละกัน
ถ้าขายได้เดี๋ยวจะเอาไปซื้อทองก็เลยตั้งชื่อเป็นไงทองคืนเมียแบบนี้ค่ะ
โอ้โห เออแล้วเมื่อกี้ที่ฉันพูดถึงเรื่องกล้องวงจรปิดใช่ไหม
ใช่ฮะ กล้องวงจรปิดที่ติดเยอะๆเนี่ยเพราะอะไร
เพราะว่ามูลค่าต้นไม้มันสูงไงก็เลยปรึกษากับช่างทำยังไงดี
ผมจะเห็นทุกมุมของสวนช่างก็เลยมาติดให้สี่สิบแปดตัว
รวมราคาติดกล้องเนี่ยแสนกว่าบาทแต่ถือว่าคุ้มนะ
ต้องดูแลต้นไม้หลักร้อยล้าน
ใช่ฮะแต่เขาต้องเลี้ยงดูอย่างดีด้วยนะคุณนะ
ที่สถานที่ปลูกเขาปิดกั้นด้วยนะ
ถ้าลมมาแล้วมันทำให้ใบฉีกเป็นริ้วมันจะไม่ได้ราคา

วังนะเพราะว่าต้นหนึ่งมันเป็นแสนเป็นล้าน
ถ้าเกิดว่าคุณสืบสกุลอยากไปแวะไปได้นะคะ
อยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนั่นเอง
เดี๋ยวไปขอชมนะพี่นะเรื่องซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ย
คงไม่ซื้อ ไม่มีตังค์